คุณผู้ชมจำเหตุการณ์เนี่ยวไก่ได้ไหม
หาดใหญ่จังหวัดสงคราน ใช่ ขโมยเหนียวไก่ของน้อง
ดังไปหลายเดือนเลยนะตอนนั้น น้องได้กินฟรีเป็นปี ครับ นะคะ
ข้าวเหนียวไก่นะคะน้องไปซื้อมาแล้ว
มีคนมาเอาไปลักษณะคล้ายกันเลยค่ะคราวนี้เป็นหมึกสดกับกบแล้วคนร้ายทำเหมือนกันเป๊ะเลยชาวเน็ตเข้ามาแซวว่าเอ้ย
หึกสดกับกบมันหนีไปเองหรือเปล่าไม่ค่ะมีคนมาเอาเอามันไปนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ

ก่อนคุณผู้ชมเคสนี้คุณผู้หญิงค่ะที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะเธอ

ค่ะชัดเลยค่ะคนร้ายเป็นชายกับหญิงร่วมกันทำงานคิดว่าน่าจะเป็นผัวกับเมียเห็นไหม
คุณนี่แหละ ผัวหาบเมียคอนช่วยกันทำมากินแบบนี้ แต่ก็ไม่ถูกต้องไหมล่ะ
ซึ่งผิดกฎหมายนะคะเดี๋ยวฟังเสียงพนักงานผู้ดูแลร้านหน่อยค่ะ
นั่นแหละค่ะมีกบเม็ดขนุนแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างค่ะปลาหมึกสดด้วย

เฉพาะกบกับปลาหมึกสดเนี่ยรวมกันสี่ร้อยบาท

กะว่าเดี๋ยวจะเอา ไอ้กับข้าวพวกนี้ไปปรุงไปทำให้สามีอันเป็นที่รักซะหน่อยสุดท้าย
ป่านนี้สองคนในภาพน่ะอิ่มแล้ว ใช่นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่หน้าร้านโชว์หวยในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมทีเนี้ย
ผู้ดูแลร้านบอกว่าด้วยความสงสารผู้เสียหายนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ชาวบ้านตกเป็นเหยื่อ
โจรผัวเมียร่างทวมคู่นี้อีกทางร้านก็เลยรีบนำคลิปนี้ไปโพสต์เตือนภัยใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
ซึ่งต่อมาก็คนเนี่ยที่ไปดูคลิปนี้นะเขามาแจ้งเบาะแสนะคุณบอกว่าจริงแล้ว
โจรผัวเมียร่างทวมคู่นี้ก็เคยก่อเหตุฉกของจากรถมอเตอร์ไซค์คือก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วนะ
โอ้โหคงทำประจำใช่ไหมเนี่ย ใช่ตำรวจบางปะอิน
อายุทยาท่านจับให้ได้นะคะ คือไม่มีกินไปขอเขา
ว่าไม่น่าอายนะครับแต่ทำแบบนี้น่าอายครับ
เนี่ยเหมือนขับรถตะเวนช้อปปิ้งอะนะแต่เป็นขโมยนะฮะ